กะลีนสะสมตัวเลขเด็ดมาตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ

ขึ้นแท่นเป็นเจ้าแม่เลขเด็ดแล้วนะ
เพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะ

ทำให้คุณพิงกี้เนี่ยนะมีเสียงล่ำลือ

เธอเนี่ยนะไปรำบวงสวงค่ะเทวาพิเศษกำไรมนต์
ท้าวกุเวรเวสุวรรณราชาค่ะที่จังหวัดพิศนุโลกนั่นแหละ
ซึ่งในงานเขาก็มีพิธีปลุกเสกน้ำมนต์นะ
เหล่านักเสี่ยงโชคก็ไม่พลาดไปส่องเลขขันน้ำมนต์
ก็ได้ตัวเลขมาสมใจแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคตามปกตินั่นแหละ
แต่ความปังก็คืออะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม
ตัวเลขที่เห็นค่ะดันเป็นตัวเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้ว
ตรงจวดจะกันไปเลย
งานนี้ค่ะก็มีเลขนะคะมีภาพสาวพิงกี้นะ
รำลงพร้อมภาพขันน้ำมนต์ด้วย
หลายคนที่เห็นเนี่ยแห่ทักข้อความไปถามเลขงวดต่อไปกันเพียบเลย
แล้วก็ได้เจอสาวพิงกี้ในงานเดียวกันนะคะ
แต่ว่าเมื่อรู้ว่าคนมีรับโชคจาก

ก็ยินดีด้วยพร้อมกับบอกว่ามีงานติดต่อให้ไปลำอีกหลายงาน
ล่ะค่ะ เราไปรำแล้วมีคนไปถ่ายในงาน แล้วเอารูปเราอะไปไว้กับขัน
ในข่าวลงก็คือเป็นรูปพิงกี้พร้อมกับเลข
ก็เลยตกใจว่าแบบเออเป็นเพราะเราทำให้
แต่จริงไม่ใช่ค่ะก็เป็นในงานนั้นมากกว่า
ยังไม่ใบ้นะยังไม่ใบ้นะ
งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดถ้าเกิดมีอีกรอบนึงอีกงานนึงเดี๋ยวลองดู

มีมีเพราะว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าเลขเนี่ย
ก็กลายเป็นว่ามีคนที่ติดต่องาน
ลักษณะว่าให้ไปแบบเหมือนเปิดตัวแบบในจังหวัดนั้นน่ะ

อาจจะเป็นเรื่องของดวงชะตาต้องการนะคะ

นอกจากนี้ค่ะสาวพิงกี้นะก็ได้พูดถึงเรื่องประเด็นร้อนก่อนหน้านี้

พี่เป้เนี่ยคือผู้จัดการส่วนตัวของเธอนะคะ
คือพี่เต้อยู่ในคลิปนี้
เป็นคลิปที่แบบตำหนิสาวกระติกนะคะ

ชาวเน็ตพูดถึงจนว่อนโซเชียลนะคะ

จากคลิปนี้แหละทำให้พี่เต้กลายเป็นคนดังเลย
มีงานติดต่อเข้ามาเพียบเลยค่ะ
ตัวพี่เต้เองเนี่ยก็รู้สึกถึงกระแสที่เกิดขึ้นนะ
แต่ว่าไม่อยากจะหาผลประโยชน์ค่ะจากเรื่องนี้จริง
อกจากนี้ค่ะสาวพิงกี้ก็ยังได้พูดถึงความรู้สึกนะ
ที่หนุ่มเบิร์ตค่ะแฟนของแตงโมเนี่ย
ส่งเสื้อมาให้โอ้โหดูความน่ารัก

เพราะว่ารู้สึกเหมือนเสื้อตัวนี้เป็นตัวแทนของแตงโมเลยค่ะ
น่ารักมากตรงที่เขาส่งเสื้อมาให้กับเพื่อนๆสนิทของโมค่ะ
โดยที่เราไปต่อคิวต่อคิวแบบขอว่าแบบจะซื้อ
แต่เราต่อคิวไม่ได้เพราะว่ามันเต็มแล้ว
เราก็รู้สึกแย่ว่าแบบฉันจะทำไงถึงได้เสื้อโมอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณเบิร์ตฝากมาแล้วเขียนว่าขอขอบคุณเพื่อนอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยอย่างน้อยเสื้อตัวนี้ยังเป็นเสื้อที่แบบเราใส่แล้ว
รู้สึกว่ายังเป็นเพื่อนเราเป็นโมกับคุณเบิร์ต
ขอบคุณทุกคนแทนแทนแทนเบิร์ดเพราะว่า เบิร์ดได้กำลังใจจากทุกคนมาก

พี่เต้ก็กลายเป็นคนดังข้ามคืนแต่ว่าลักษณะภาพมันอาจจะรุนแรงแหละ
แต่เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเขาก็เป็นการพูดจาพูดคุยกันเฉย
แต่ด้วยความที่เขาสนิทกันไงก็อาจจะออกแอคชั่นอะไรประมาณนั้นนะคะ
คุณผู้ชมต่อเนื่องแล้วกันนะคะแล้วก็จากความมีน้ำใจของเหล่าชาวเน็ตนั่นแหละ
ทำให้ออเดอร์เนี่ยออเดอร์เสื้อเนี่ยนะสั่งเข้ามาแบบที่โอ้โหคุณถล่มทลายเลย
หมดไปแล้ว ถ้าใครมา หลอกขายนี่ไม่มีแล้วนะคะ ใช่ค่ะคุณผู้ ชมค่ะบอกเลยนะคะเขาแบบปิดรับออเดอร์ไปแล้วว่ายังทำไม่ทันเดี๋ยวรอ ก่อนแล้วกันรอบใหม่นะคะแล้วก็เมื่อความต้องการของแฟนคลับเยอะค่ะก็เลยทำให้มีผู้ที่ไม่หวังดีนะสร้าง เพจปลอมขึ้นมา หลอกให้มีผู้ใจบุญเนี่ยโอนน้ำใจโอนเงินมาใหอ๋อเห รอค่ะ มิจฉาชีพแล้วแหละงั้นน่ะ อืมค่ะ อืม อืม้ทำให้หนุ่มเบิร์ตเนี่ยต้องออกมาโพสต์เตือนผ่าน ไอ จี Story ว่าเพจดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ของเขาเลยนะคะ และเขาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวค่ะอืม

ก็ซื้อของแท้ดีกว่านะคะโอกาสหน้าแล้วกันเนาะ